เรื่องนี้พูดยากเลยเนอะ
ก็จริงแล้วเนี่ย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประมาณหนึ่งปีนะครับ
เกือบหนึ่งปีแล้วคือตัวพี่เองก็ไม่เคยมีการ ตอบโต้
หรือว่าไม่มีการกล่าวพาดพิงหรือว่าให้ร้ายบุคคลใดบุคคลอื่นเลยนะฮะ
เพราะว่าพี่รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันควรจะเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมาย
คือพี่เองเนี่ยอย่างที่พี่ได้มีการโพสต์ลงไปเลยครับว่า
พี่เองเนี่ย ถูกอีกฝั่งนึงเนี่ยได้มีการพูดพาดพิงเนี่ย มาเกือบหนึ่งปี

นะครับแล้วก็พี่ก็ใช้กระบวนการที่มันถูกต้อง
ก็คือพี่ก็ยื่นฟ้องต่อสารแล้วก็มีการแจ้งความ
แล้ววันนั้นที่พี่ออกมาโพสต์ไม่ได้ที่แบบต้องการจะมาปั่นกระแสหรืออะไรนะครับ
คือพี่แค่อยากจะแจ้งให้ฟังเพราะว่าพี่ไม่เคยพูดเลย
แล้วหลายคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ย มันหนุ่มมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า

วันนั้นพอดีว่าศาลท่านประทับรับฟ้องแล้วก็บอกว่ามีมูล
เพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จำเป็นที่จะต้องไป ประกันตัว
แล้วก็ต่อสู้ในกระบวนการชั้นพิจารณาต่อไป
พี่ก็เลยถือโอกาสตรงนั้นในการที่แจ้งให้กับคนที่ติดตามพี่ได้รับทราบว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะ
แล้ววันนี้ที่หลายคนมองว่าเออพี่แบบปล่อยหรือเปล่านิ่งเฉยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะคือคือ
พี่ก็อยากจะบอกว่าพี่จะใช้บริบทของการต่อสู้ทางกฎหมาย
นะครับแล้วศาลท่านเองก็ได้มีการประทับรับฟ้องเรียบร้อย
ฟางเส้นสุดท้ายที่พี่หนุ่มรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วคืออะไรครับ
คือพี่รู้สึกว่า

ชักจูงสังคมไปในทางที่ไม่ดี
แล้วก็เหมือนกับว่าพี่เป็นหัวหน้าตัวตึง
มีลูกน้องเป็นเพจสายดาร์ก
หรือว่ามีการเอารูปพี่ไปใส่ไว้ในเพจของท่าน
แล้วก็ไปบอกว่าเหมือนพี่ไปอยู่ในกลุ่มนั้น
ซึ่งแบบข้อที่จริงมันไม่ใช่ฮะ
คือพี่เชื่อว่าคนที่ติดตามพี่จริงก็จะรู้ว่าพี่เป็นคนยังไง
แต่พี่แค่กังวลใจว่ามันอาจจะมีอีกหลายคนที่ไม่ทราบ

แล้วทำให้มันแบบเกิดความเสื่อมเสียในในในครอบครัวของพี่ขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวพี่หรือว่าตัวพี่เองก็ตามแต่
พี่ไม่อยากให้แบบว่าลูกสาวพี่ไปโรงเรียน
แล้วคนบอกอ้าวเฮ้ยพ่อมันไป เป็นหัวหน้าตัวตึง
พี่ก็เลยต้องปกป้องสิทธิ์ของพี่ตรงนี้อะไรอย่างนี้
ซึ่งซึ่งเอาจริงนะฮะ
คือพี่เองเนี่ยเพจของพี่เองที่เป็นของพี่เองเลยเนี่ย
ชื่อของพี่เองเนี่ยพี่มีคนตามอยู่ประมาณเกือบเกือบสามล้านคน
แต่ลองไปดูได้ครับคือพี่ไม่เคยเอาเพจของพี่เนี่ย
ไปลงไปทำร้ายใครหรือไปอะไรซื้อ
คือถ้าเกิดพี่จะลงพี่ก็ลงได้นะแต่พี่แต่พี่ไม่เคยทำ
แต่เขาก็จะมองว่าเออพี่ไปให้คนนั้นทำคนนี้ทำแทนไม่จำเป็นนะฮะคนอย่างพี่อะถ้าเผื่อพี่จะลงพี่ลงเองไม่ต้องไปจ้างวานใครไม่ต้องไปบอกใครอย่างเงี้ย
ไม่ครับพี่ไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายอะไรเลย
พี่แค่ต้องการบริบทของความถูกต้อง
ว่าจริงแล้วเนี่ยพี่อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับอีกหลายหลายคนด้วยว่าตัวพี่เองเนี่ย
หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในวงการบันเทิง
หรือตัวพี่เองซึ่งอาจจะเป็นพิธีกร
เราเป็นคนสาธารณะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทุกคนมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ได้
พี่เข้าใจนะฮะวิพากษ์วิจารณ์ได้
แต่อย่าลืมว่าการวิพากษ์วิจารณ์กับหมินประมาทเนี่ย

อย่างถ้าจะบอกว่าโอ้ไอ้กัญชัยทำพิธีกรไม่ดีเลย
ทำพิธีกรแบบโอ้โหแบบมันแย่มากเลย
คือเปลี่ยนปรับเปลี่ยนบ้างไหมเออแก้ไขบ้างไหม

เออทำไมทำแบบนี้วะทำไมไม่เป็นกลางเลย

แต่ไอ้ก็จะมาบอกว่าคุณเป็นมาเฟีย
ชักจุงสังคมไปในทางที่ผิด

หรือว่าจัญญาบันไม่มีอะไร

เพราะพี่หนุ่มเองก็เคยเชิญเข้ามาออกรายการอะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเพราะว่าพี่เองก็เคารพสิทธิ์ของเขานะครับ
การที่พี่ออกมาพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพี่อยากจะไปโจมตีเขา
คือตัวท่านเองท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไปชี้แจงบนชั้นศาลนะครับ
แต่ทีนี้เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทางทางศาลไปแล้ว
เพราะฉะนั้นไอ้การที่พี่ออกมาพูดเนี่ยพี่ว่ามันก็อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่
เอาเป็นว่าเอาแค่ในมุมของพี่ก็ลันว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่
แต่ในมุมที่เรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ศาลท่านรับฟ้องเรียบร้อย

สุดท้ายถ้าเกิดว่าพี่ฟ้องไปโดยที่ไม่ได้มีข้อมูลอะไร
หรือเป็นสิ่งที่ไปรังแก่หรือกันแกล้งเขา
สุดท้ายเขาก็มีสิทธิ์ฟ้องกลับพี่นะฮะมันเป็นธรรมดาเลย
น่าจะเป็นประมาณตุลามั้งฮะถ้าจำไม่ผิดนะ
อันนี้คือนัดแรกใช่ไหมครับพี่หนุ่มนัดแรกที่ ใช่

ก็คือทางฝั่งของของตัวคู่กรณีพี่เองเนี่ยก็คงจะต้องไปประกันตัวก่อน
นะครับแล้วก็มีการต่อสู้กันบนกระบวนการตามชั้นศาลต่อไป

หลายสิบปีก่อนพี่เคยมีประเด็นเรื่องของการ
ฟ้องเรียกสิทธิ์ตัวเองคืนในคดีของมรดก
แต่ไอ้ฟ้องแบบอาญาอะไรแบบนี้ไม่เคย

พี่ได้รับการติดต่อจากคนรอบข้างมาหลายครั้งนะครับบอกว่าคู่กรณีของพี่เองเนี่ย
อยากจะขอโทษพี่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะโทรศัพท์มาหาพี่ในคืนนี้
พี่ก็รอนะสุดท้ายก็ไม่ได้โทรมาก็จะมีแต่เสียงที่ฝากคนนู้นคนนี้มา
แล้วก็ไม่ได้โทรมาเอง อีกสองวัน ก็ มีการไปร้องพี่ที่ช่องสาม
ว่าพี่ไม่มีจัญญาบันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มัน ฟังแล้วมันแบบแปลกๆอะนะฮะ
พี่ก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเท่านั้นเอง
ไม่โกรธนะไม่ได้โกรธเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ชอบ อืมไม่ชอบไม่ไม่ชอบ ไม่ชอบการคุกคามสิทธิ์อะไรกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยครับคือพี่พี่ปล่อยเฉยกับเรื่องพวกนี้มากเพราะว่าตัวพี่เองอะนอกเหนือจากที่พี่ ฟ้องเขาแล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนแบบเราก็มีวัคซีน
ในการ คิดแล้วก็เหมือนกับปกป้องความรู้สึกของตัวเองอยู่แล้วเลย

ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าต้องแบบนอนไม่หลับหรืออะไรอย่างนี้

ส่วนตัวอยากจะทราบไหมคะว่าแบบเออเขาเป็นอะไรกับเรา ทำไมเออใจไม่ชอบอะไรเราถึงได้แบบ ไม่ไม่ไม่

ไม่อยากทราบว่าทำไมท่านถึงไม่ชอบหรือชอบหรืออะไร
คือพี่ก็ไม่ได้อยากจะไปฟื้นฝอยตรงนั้นนะฮะ
เพียงแต่ว่าพี่แค่แค่รู้สึกเสียใจนะครับ
เสียใจว่ามันไม่น่ามีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าเขาคู่กรณีของพี่เขาคิดมุมไหนแบบไหนอะไรอย่างนี้

คือคือพี่ว่าสุดท้ายเนี่ย

คือมันเป็นสิทธิ์ที่พี่ต้องปกป้อง
แล้วพี่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของท่านด้วยเหมือนกัน
ถูกไหมฮะซึ่งถ้าเกิดพี่ใส่ร้ายเขา
เขาก็มีสิทธิ์มาฟ้องกลับพี่พี่เปิดโอกาสตรงนี้ไง
ถ้าเกิดเรามาเจรจาข้างล่างเนี่ย มันก็เท่านั้นน่ะ
ถูกไหมฮะมันก็แล้วยังไงอะ พี่ถูกด่ามาปีนึงแล้วก็
โอเคยกมือขอโทษกันตรงนี้จบไปอย่างนี้มันก็ไม่ใช่
อย่างน้อยพี่ต้องการให้ให้บริบทนี้มันเกิดขึ้นในสังคมด้วยเหมือนกันว่า
ทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดพี่ผิดพี่ไปใส่ร้าย
ก็ฟ้องกลับพี่มา จบเท่านั้นเองอยากจะให้เป็นเคส
คือเป็นเคสตัวอย่างคงจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ฮะ
เอาเป็นว่ามันเป็นก็เป็นอุทาหรณ์ในเรื่องหนึ่งกันแล้วกันเพราะว่าถ้าจะเป็นตัวอย่าง
เราไม่เคยไปจับต้องหรือไปดูมันเท่านั้นเอง
ถ้าว่าหลักฐานพี่ไม่แน่นจริง ศาลไม่ประทับรับฟ้องฮะ
ว่าเขาว่าพี่เป็นแบบที่เขาพูดตรงไหน
ไม่อะไรพี่พี่ชิลมากเลย นะฮะ ถามถึงไอ้มอนสเตอร์ในตำนานจะกลับมาใช่ไหม

เนี่ยจริงแล้วเนี่ยไอ้ไอซ์มอนสเตอร์เนี่ยพี่เคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่า
ถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะเอากลับมา

คือพอเรารู้สึกว่าเออเราชุ่มฉ่ำหัวใจแล้วพอมันมีเรื่องของปังชาขึ้นมาเนี่ย
นะครับก็คือน้องน้องสาวนะฮะว่าเราจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ตกลงว่าน่าจะเอากลับมาน่าจะเอากลับมานะครับ
แล้วก็ตอนนี้กำลังหาหาร้านอยู่นะครับดูไว้บางที่แล้วก็อันนี้ขอบคุณจริงๆสำหรับห้าง
เรียกว่าเกือบทุกห้างเลย ติดต่อเข้ามาหมดแล้ว ว่าอยากจะทำด้วย
อยากจะแบบให้พื้นที่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมาก
จะเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่ยังไงคะพี่หนุ่ม เอ่อเร็วๆนี้
เร็วนี้ก็เชื่อแต่เชื่อว่ากลับมาแน่นอน นะครับรออีกสักนิดนึงแล้วก็แล้วกันนะฮะแต่ว่า เอ่อไม่มีไม่มีเมนูปังชา
มีคำว่ามอนสเตอร์ซึ่งเป็นโลโก้ไม่ได้เป็นคำนะฮะ
ใช้คำว่าเป็นโลโก้ ทีนี้ในอดีตเคยมีคนมาฟ้องนะครับ
ไอ้คำว่าโลโก้ไอ้คำว่ามอนสเตอร์เนี่ยเขาจดไว้แล้ว
ว่ามันเป็นในโลโก้ของเขา อ่ามันอาจจะเป็นแบบว่าอ่า
เนี่ยมาฟ้องพี่ สุดท้ายพี่ก็เลยให้น้องเนี่ย ไปซื้อ
ไปซื้อลิขสิทธิ์ที่เขาได้มีการไปจดแจ้งไอ้ตัวเท็จไอ้
หมักตรงนั้นมาเก็บไว้เองเลยอ่าแล้วมันก็มีคนนั้นคนนี้ใช้
แต่พี่ก็พี่ก็ไม่เคยไปไล่ฟ้องเขานะฮะ
พี่มองว่ามันก็ไปเข้าข่ายคำสามัญด้วยเหมือนกัน
เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่องว่าง ช่องว่างทางกฎหมายเล็ก
ที่บางทีแบบว่าคนที่อาจจะหัวหมอเอามาเอามาเอามาเป็นประเด็นได้
อย่างเบื้องต้นกี่สาขาดีครับที่วางวางไว้
เอาสาขาให้รอดกันนะ แต่มีแน่ๆภายในปีนี้แหละเนาะ อุ้ยปีนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวสิสามเดือนเดี๋ยวก็ใจเย็นดิ
สามเดือนแบบขึ้นโครงร้านก็เดี๋ยวจะพยายามให้เร็วที่สุดกันแล้วกัน
แต่ว่าเรื่องของไซลับเรื่องของแบบสูตรเนี่ยมันอยู่กับเราอยู่แล้ว
นะครับเพราะเป็นสูตรโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครเหมือนแน่นอน
แต่แฟนๆก็คือเหมือนคิดถึงว่าแบบเออการได้กินไอซ์มอนสเตอร์ในช่วงนั้นไปเดินสยามมันเหมือนแบบเป็น moment ในความทรงจำ

อันนี้พี่ภูมิใจแล้วพี่ก็ดีใจมากจริงนะครับ
เพราะว่าเชื่อไหมครับว่าไอซ์มอนสเตอร์คือเจ้าแรกที่ทำถ้วยแบบนั้นออกมา
แล้วมาทำให้มีคนเนี่ย เหมือนกับเป็นตัวแบบเป็นต้นเป็นต้นแบบที่มีการเอาถ้วยถ้วยกระดาษกลมๆแบบนั้นแล้วมีโลโก้ไปขาย
สองคือน้ำแข็งที่เป็นน้ำแข็งแบบเป็น

เพราะว่าเราเนี่ยตอนนั้นเอาเข้ามาเนี่ยก็แบบเอาเหมือนกับทำเป็นกรอบปิดเอาไว้

ถ้าคนทันสมัยนั้นนะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องอีกหลากหลายเลยที่มัน
เป็นเป็นฟิลที่เป็นต้นแบบนะฮะก็รู้สึกภูมิใจ
ทุกอย่างต้องต้องเป็นเหมือนเดิม
น้องภาคภูมิน้องภาคภูมิที่ที่แกเป็นปากแป่งเพดานโหวใช่ไหม
คือจริงอันนี้มันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ
แล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่อยากช่วยน้องเขา
เพราะว่าตัวน้องเขาเองเนี่ยก่อนนั้นเนี่ยคงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า
เขามีการไปขึ้นป้ายนะครับ
ว่าเขาเองอยากจะขายบ้าน
เพื่อจะเอาเงินเนี่ยมาผ่าตัด
เพราะแม่เนี่ยติดหนี้อยู่ประมาณสักแปดเก้าหมื่นบาท
แล้วตัวน้องเองเนี่ยจำเป็นต้องผ่าตัดปากแหว่งเพดานโหว

แต่ว่ามันจะมีค่าอุปกรณ์เพิ่มเติม

แม่ไม่มีแม่ก็เลยได้มีการไปคุยกับเอ่อ
เหมือนกับที่คนที่เขาแบบรับขายบ้าน
ให้เอาบ้านไปรีโนเวทแล้วก็ขาย

แล้วก็เอาเงินตรงนั้นมารักษาน้อง

เฮ้ยมันเราช่วยได้นี่หว่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากช่วย

เราได้อะไรมาเราควรต้องคืนให้สังคมเขาบ้าง

เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพี่เห็นแล้วพี่ก็แบบ
พี่ไม่อยากเฉยซึ่งจริงพี่จะเฉยก็ได้

แต่พี่ไม่อยากเฉยพี่ก็เลยแบบเรียกเขามาคุย
เขาก็มาที่ช่องสามพี่ก็คุยกับแม่เขา

คือเขาติดหนี้อยู่ห้าเจ้า

ส่วนหนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะใช้เอง
แต่ว่าเขาอยากให้ให้พี่ช่วย

น้องในส่วนต่างของโรงพยาบาลที่เหลือ
แล้วพี่ก็ถามอ่าแล้วหลังจากทำแล้วล่ะ
แล้วแม่จะทำยังไงต่อไปก็รอขายบ้าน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
มีอะไรเกี่ยวกับเด็กเนี่ยให้มาบอกเดี๋ยวพี่จะจัดการตรงนี้ให้อะไรอย่างนี้
แล้วก็มาขอบคุณเราอะไรอย่างเงี้ย ทางทางคุณแม่แล้วก็น้องได้มีการพูดอะไรถึงเรากับพี่หนุ่มไหมคะ ไม่มีครับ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
ข่าวหรือขึ้นมาเพราะว่าอันนี้ต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า คือพี่อะไม่ไม่สามารถช่วยทุกๆคนได้
เพราะพอมีข่าวขึ้นมาปั้งเนี่ย มันจะมีคนวิ่งเข้ามาหาพี่เยอะ
ว่าให้พี่ช่วยเป็นอย่างนี้ตอนนี้ก็จะมีคนส่งเข้ามาเยอะมาก
แต่ว่าคือพี่อยากช่วยทุกคนนะแต่ว่าพี่ไม่ได้อาจจะไม่ได้มีกำลังขนาดนั้นจริงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพอดีเรื่องนี้ที่พี่ช่วยเขาได้มันเป็นเรื่องของความ มันแบบมันมันคลิกอะมันคลิกพอดีอะไรอย่างเงี้ย

และเกณฑ์การในการเลือกแต่ละเคสของ ไม่ไม่ไม่
ไม่มีเลยฮะไม่มีเลยมันไม่ได้อยู่ที่เกณฑ์เลย
ถ้าจะพูดแล้วมันอย่างเช่นมันเร็วนี้ก็มีเด็กคนนึงอย่างนี้
อยู่เลยแล้วเป็นนักแบตแล้วแข่งชนะที่สองที่สาม

และเป็นผู้ป่วยติดเตียงเพราะว่าหัวใจวาย
น้องต้องย้ายออกจากโรงเรียนเก่า

พี่ก็เลยพอพี่รู้เพราะว่าเขาขอความช่วยเหลือมา
พี่ก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นเอากลับมาเดี๋ยวจ่ายค่าเทอมเอง
แล้วก็เอาน้องกลับมาเรียนที่นี่เพื่อให้น้องเนี่ยได้มีโอกาสในการที่จะไป ตีแบต
เพราะอย่างนี้พี่ก็มองว่าเด็กเขามีความสามารถมีอนาคตที่เขาจะไปได้อย่างนี้
มันมันอยู่แค่ในความคิดของเราเท่านั้นเอง ตามโอกาส ตามโอกาสและความเหมาะสม

บอกโอ้ทำไมช่วยคนอื่นได้ทำไมช่วยเขาไม่ได้

พี่ขอโทษจริงคือพี่แบบบางทีแบบ
การที่พี่จะช่วยคนหนึ่งพี่ต้องแบบไปดูข้อมูลให้มันถ่องแท้จริง
แล้วพอมันมีคนส่งมาเยอะเราไม่สามารถไป
ที่จะไปแบบไปไปรีเสิร์ตข้อมูลของทุกคนได้อันดับหนึ่งนะ
อันดับสองพี่พี่ไม่มีตังค์ขนาดนั้น พี่ไม่มีตังค์ขนาดนั้น
พี่แบบมีแค่แบบในบางส่วนที่แบบจะช่วยได้แค่บางคนอะไรอย่างนี้

อืม พี่หนุ่มคะเราได้ลงพื้นที่เองไหมคะ เอ่อไม่ฮะ
แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นการโทรคุย
แล้วก็ให้คนไปเช็คว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะ